คุณผู้ชมครับแน่นอนช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
ปีใหม่แหล่งท่องเที่ยวต่างทั่วประเทศมีความคึกคัก
เป็นอย่างมากนะฮะทั้งที่บริเวณวัดผาตากเสื้อครับที่
จังหวัดหนองคายนะฮะรวมทั้งที่อุทยานแห่งชาติใต้
ร่มเย็นด้วยคุณผู้ชมก็ไปกันเยอะมากทีเดียว อะวันนี้เรามีบรรยากาศให้ชมกันด้วยนะครับ
ไปเริ่มดูบรรยากาศกันก่อนนะครับที่สุมราชธานีนะฮะ
นักท่องเที่ยวก็พาครอบครัวไปเดินเล่นนะไปเล่นน้ำเนี่ยครับ
บริเวณน้ำตกดาดฟ้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุมราชธานี
นะก็วันหยุดยาวหลายวันก็ไปกันช่วงนี้นะครับ
มีการจัดโครงการทำดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม
โดยการบรณรงค์ให้งดใช้กล่องโฟมแล้วก็เตรียมตระก้าเอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวใส่อาหารด้วย
แทนการใช้ถุงพลาสติกครับ เขาห้ามนำพลาสติกเข้าไปในพื้นที่เขตน้ำตกโดยเด็ดขาด
นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็พากันไปชมดอกสร้อยมระยะสีขาวมุกนะครับ
ซึ่งบานอยู่ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริม ลำธาร ด้วยนะครับนะฮะโดยดอกสร้อยระยะนั้นจะบานช่วงรอยต่อของปี ไม่ถึงไม่ ถึง
ก็คือช่วงปลายเดือนธันวาคมไปถึงช่วงต้นเดือนมกราคมโอ้โหบรรยากาศมันเย็นๆสบาย
บายเนอะ พาไปที่เย็นยิ่งกว่านะคะ ขึ้นไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ที่ที่เราคุ้นเคยกันค่ะพี่ก๊อฟ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลย ถ้ำหลวงนะฮะ
แห่ไปที่ถ้ำหลวงภายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกัน ไปกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวน่าจะมีหลายหมื่นคนเลยนะคะ ครับ
การจราจรนี่โอ้โหติดขัดเป็นระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรอะ
คือเริ่มติดกันตั้งแต่ปากทางริมถนนพหลโยธินยาวเข้าไปจนถึงสามแยกหน้าถ้ำหลวงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมกำลังเข้าอำนวยการจราจรกันตลอดทั้งวัน
แต่ดูแล้วก็มีฝนโปรยปลายบ้างเหมือนกันนะครับ
ส่วนบริเวณตลาดสายลมจอยแล้วก็ตลาดดอยวาวซึ่งเป็นแหล่งซื้อขายของฝากชื่อดัง
ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็แห่ไปซื้อของเลือกของฝากกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
บางคนก็ข้ามฝั่งไปยังพม่าค่ะไปไหว้เจดีชเวดากองจำลอง
แล้วก็หาซื้อของฝากในตลาดท่าล้อ ขออภัยนะคะ
แล้วก็จังหวัดท่าขี้เหล็กด้วยค่ะ อืม
เราอยากกลับไปถ้ำหลวงนะแต่ยังไม่มีโอกาส
ตอนนี้คนไปเยอะเหลือเกินนะฮะอ้าวผมพาไปภาคอีสานกันหน่อยฮะ
พี่น้องภาคอีสานเขาก็ไปเที่ยวกันเหมือนกันครับบรรยากาศที่วัดผาตักซื่ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันไปสัมผัสจุดชมวิวก็สกายวอล์กนะฮะ
เป็นจุดชมวิวพื้นกระจกสายแห่งแรกของประเทศไทยจุดนี้เนี่ยสามารถชมทัศนียภาพสองฝั่ง
แม่น้ำโขงไทยลาวเห็นชัดเจนนี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งลาว สวยมาก
ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไทยนะฮะท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย
เข้าสู่ของฤดูหนาวแล้วนะครับรวมทั้งก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่บนสกายวอล์กด้วย
เก็บภาพเอาไว้เป็นที่มรลึกโอ้โหมุมนี้มันสุดยอดมากเลยนะ
สวยจริงจริงนะฮะด้านเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความเข้มงวด
ขอความร่วมมือให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องรอต้องเข้าแถวรอเพื่อความเป็นระเบียบนะครับ
แล้วก็กำหนดให้ขึ้นชมได้รอบละไม่เกินยี่สิบห้าคนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวยามค่ำคืนของคุณผู้ชมเที่ยวกลางวันแล้วต้องไปเที่ยวกลางคืนด้วยนะคะ
นี่นี่คือสวนเรืองแสงนะคะที่อยู่บริเวณวงเวียนโปงลางที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
เขาทำเอาไว้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ประชาชนเนี่ยแวะชมความสวยงาม
แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเต็มไปหมดเลยเขามีการประดับประดาไฟหลากสีสันบนตัวโปรงลางขนาดใหญ่ด้วย
ซึ่งพูดถึงโปรงลางเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันดีนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านประจำจังหวัดกาฬสินธุ์
เทศบาลเมืองกาลสินเขาบอกว่าเขาตั้งใจเนรมิตสวนเรืองแสงแห่งนี้
ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับชาวจังหวัดกาลสินค่ะ
ปิดท้ายลงใต้อีกทีครับไปที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับ
นักท่องเที่ยวก็พากันไปพักผ่อนหย่อนใจนะฮะให้คุณผู้ชมไปดู
จุดชมวิวสิบแปดล้านน้องมิ้น ดูสิจุดชมวิวสิบแปดล้านเป็นยังไง
เขาบอกว่าอยู่ที่ชายหาดปากบาราครับนะฮะซึ่งก็ช่วงนี้มีการประดับไฟแบบนี้
และคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน
ก็จะสร้างรายได้หมุนเวียนในช่วงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ หลายพื้นที่ก็คึกคักทีเดียวนะฮะ
ต้องบอกว่าทุกจังหวัดแหละเขาก็จัดทั้งกิจกรรมมีการประดับแสงสีกันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปี ใหม่ไปด้วยกันนะคะ ใช่ครับ